คุณผู้ชมคะดูเรื่องยกพวกตีกันหน่อยละกันค่ะแหมปกติเวลาที่จั่วหัวมาเรื่องนี้ก็จะนึกถึงเด็กช่าง
แต่ว่าคราวนี้เป็นแรงงานต่างด้าวยกพวกมาตีกันแล้วก็อาวุธก็ครบมือด้วยเหมือนกัน
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยค่ะ
โอ้โหเนี่ยเห็นไหมพอมุมสูงน่ะวิ่งกรูกันมาแบบนี้แล้วก็มีอาวุธอยู่ในมือนั่นน่ะ
ถือถือมีดถือดาบกันอยู่แบบนี้ค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ดูไกลก็นึกว่าเด็กช่างจริงนะ ใช่
แต่ทีนี้พอไปดูรายละเอียดเอ้าไม่ใช่เด็กช่าง
เป็นแรงงานต่างด้าวที่ยกพวกมาตีกันมีอาวุธครบมือ

นี่มันที่ไหนท่ารถเหรอหรือตลาดหรืออะไร
ลาดสำโรงเลยพี่เบิร์ตเนี่ย
แล้วคือเขากรูลงมาจากรถนะรถสองแถวรถโดยสาร

ใช่ไม่ได้สนใจชาวบ้านแถวนั้นเลย
เหตุการณ์นี้ถามว่าตีกันแล้วมีคนเจ็บไหมมีสิคะ
พลเมืองดีก็ให้นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปส่งโรงพยาบาล
คุยกันกับพ่อค้าในตลาดนี่คนเจ็บนะ
เห็นไหมเลือด เออ คือพ่อค้าในตลาดเล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่ตีกันเนี่ย นี่ยังมีรอยเลือดอยู่ที่หลัง
ไม่รู้เรื่องหรอกมารู้อีกทีนึงคือวัยรุ่นคนหนึ่งวิ่งหนีตายมาหลบที่ร้าน
พ่อค้าเองนะไม่รู้จะช่วยยังไงกลัวเหมือนกันกลัวจะโดนไปด้วย
แล้วชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าโอ๊ยแถวนี้เป็นแบบนี้บ่อยตีกันบ่อยดักแทงกันก็มี
แล้วก่อนหน้านี้ตีกันแบบนี้มาสองรอบแล้วอะค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่า ไม่อยากจะบอกว่าปกตินะแต่คือมันเห็นแบบนี้บ่อยจนจะคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว
วันไหนไม่ตีกันอันนั้นละผิดปกติ
มีคนขับรถโดยสารครับก็ให้ข้อมูลมาแบบนี้คุณผู้ชมว่า
เหตุการณ์นี้มันเริ่มจากวัยรุ่นสองคนนะท้ากันตัวตัวพี่เบิร์ต
ท้าต่อยกันตัวบริเวณทางเข้าที่จอดรถสองแถว
แล้ววัยรุ่นเสื้อเหลืองคนเจ็บเนี่ยสู้ไม่ได้
สู้ไม่ได้เพื่อนของผู้บาดเจ็บอีกสองคนก็เลยเข้ามาช่วยครับ
เพื่อนของวัยรุ่นอีกฝั่งเห็นว่าเฮ้ยโดนลุมนี่หว่า
ก็เลยกรูกันมาวิ่งลงมาจากรถโดยสารนี่แหละ
แต่ไม่ได้มามือเปล่าไงมีดมาด้วย
ลงมาช่วยเพื่อนที่โดนรุมตีจนอีกฝ่ายเนี่ยเจ็บไปคนหนึ่งเลยฮะ

อันนั้นเขามีมาช่วยกันสองคน
แล้วก็ไอ้คนเสื้อดำอะเห็นว่าเพื่อน เพื่อนโดนโดนต่อย
ก็วิ่งลงมาจากของรถสองแถวเพียบเลย

ก็ประมาณยี่สิบ สิบกว่าคนอะ

ก็ถ้าที่ผมเห็นนะ

ที่โบกเสื้อเหลืองนี่ไม่ใช่คนนี้นะคุณผู้ชมฮะ
คนนี้คือคนขับรถโดยสารนะ

เออเสื้อเหลืองคือคนเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมในเฟรมขวามือเนี่ยที่มีเลือดอยู่เนี่ยค่ะ
ที่แรกเขาต่อยกันกับอีกคนนึงแล้วฝั่งเขาสู้ไม่ได้
เพื่อนเขาก็เลยมาช่วยด้วยนะคะ
ตำรวจบอกแบบนี้ตรงตลาดสำโรงเนี่ยมันเป็นแหล่งรวม
ของแรงงานชาวกัมพูชาที่เขามาหางานทำ

เดี๋ยวจะร่วมกันวางแผนกวาดล้างชาวต่างด้าว
ที่เข้าเมืองมาแบบไม่ถูกต้องต่อไปนะคะ
แล้วก็จะส่งคนต่างด้าวทั้งหมดกลับประเทศของตัวเองต่อไปด้วยนะคะ